คุณผู้ชมพี่บุ๊ครู้จักเจ้าคุ้งไหม?

คุ้งเนี่ยคุณผู้ชมเป็นแมวอ้วนพีแบบนี้

เป็นแมวไม่มีเจ้าของแต่ตอนนี้กลายเป็นแมวเซเลปไปแล้วจ้ะ

พลุงพลุยมากเลยนะคะอ้วนพีเชียวล่ะนะคะ
อิ่มหมีพีมันเลยล่ะนะคะมันอยู่ที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคทุ่งเสลี่ยมที่ สุโขทัยเมื่อก่อนเนี่ยมาอาศัยที่กฟผ.ครับทุ่งเสลี่ยมเนี่ยจับนกจับหนูกินนะคะแต่หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่เนี่ยเห็นว่ามันน่ารักดีก็เลยเลี้ยงมันเป็นเอาละเป็นกิจจลักษณะตอนนี้มันกลายยกระดับนะจ๊ะ จากแมวจรจัดเป็นแมว ครับ
ขาดปากเลยแหละจะบอกแบบนี้นะคะกลางวันทำอะไรนั่นแน่เห็นไหมเดินไปโต๊ะนู้นโต๊ะนี้เป็นนายแบบ
เดินไปทำงาน ไปตรวจ เอกสาร ใช่เป็นนายแบบ

ด้วยเวลาคนที่เขามาใช้บริการในการไฟฟ้าครับ
แล้วก็ขอแชร์ภาพหน่อยได้ไหม

ใช่เขามีหัวหน้านะเขามีหัวหน้านะเจ้าคุ้งเนี่ยเป็นรอปภ.
ชื่อว่าคุณพักขพงศ์โคกวิทยาค่ะ
เป็นรอปภอยู่ที่กรฟภทุ่งเสลี่ยมนี่แหละค่ะ
บอกว่าตอนกลางคืนเนี่ยนะมันก็จะทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยผมค่ะ
เดินตรวจตราความปลอดภัยรอบสำนักงาน
ถ้าเกิดว่าไปเจอคนแปลกหน้าหรือว่าไปเจอหนูเจอสัตว์ที่มาแทะสายไฟฟ้าเนี่ย
รู้ไหมว่าเจ้าคุ้งเนี่ยจะทำยังไง
วิ่งไปหาค่ะวิ่งไปหาแล้วก็ไปดูความเรียบร้อยลักษณะคือ
ไปดูมาส่งสัญญาณว่ารู้นะเห็นนะว่าทำอะไรอยู่อะไรแบบนี้ค่ะ
ทีนี้เจ้าคุ้งมีเฟซบุ๊คส่วนตัวแล้วนะจ๊ะ
ยอดติดตามเยอะมาก น่าจะเยอะกว่าเราด้วย ครับ
ยอดผู้ติดตามตอนนี้เกือบสองหมื่นแล้วนะ

แล้วก็มีแมทผ้าเนี่ยคือหน้ากากอนามัยเป็นของตัวเองแล้วนะคะ
มีเจ้าหน้าที่ไปทำแมสผ้าแล้วก็พิมพ์ไลน์

ที่คุ้งผู้ช่วยเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยครับ

กากผ้าเขาทำขายเป็นกิจจัดลักษณะเลยนะครับ
เพื่อเอาเงินที่ได้มาเป็นค่าอาหารค่ายาค่าหมอให้กับพี่คุ้ง

ใช่ใครที่สนใจซื้อได้เพราะตอนนี้เขามีฉายาแล้ว
พี่คุ้มไฟฟ้า มีตำแหน่งเขาด้วยนะฮะนี่นะฮะ น่ารักดีนะครับ